คุณผู้ชมค่ะมาแฮปปี้เบิร์ตเดย์กันต่อดีกว่า

เห็นภาพเขาแล้วเนี่ยรู้ไหมว่าโตมาแล้วเนี่ยเป็นใคร
ขอดูภาพขึ้นมาได้เลยนี่หน้าตาหล่อเหลาเอาการเลย
แก้มแบบกลมปึ๊กเลยนะคุณผู้ชมนะ
นี่แหละค่ะเป็นวันเกิดของเด็กชายคนนี้เลย
นอนสบายเท้าคางนิดนึง
ดูจากเขาโครงหน้าแล้วเอ๊ะเหมือนจะเป็นลูกครึ่งหรือเปล่า

เดี๋ยวมีภาพหนึ่งอีกภาพหนึ่งให้คุณผู้ชมได้ดูกัน

โอ้โหอันนี้ได้แล้วชัดแล้ว ถูกต้อง แรปเตอร์

คือภาพเหล่านี้ที่ขยันขุดมาเนี่ยภาพเก่านี้นะคะ
ไม่ใช่ใครที่ไหนพี่นุ่นระมิดาภรรยาคนสวยของพี่หลุยเขา
ขุดหาเอามาโพสต์ไว้ให้ค่ะไล่ลงไปตามช่วงวัยต่างแบบนี้เลยนะคะ
รวมไปถึงโมเมนต์ที่พี่หลุยเนี่ยโตมาแบบว่าหล่อเต็มที่ก็มี
หรือจะเป็นภาพจากงานแต่งงานของทั้งคู่ที่จะสุดแสนหวานโรแมนติกนะ
คุณนุ่นเขาเขียนคำโวยพรวันเกิดให้สามีเอาไว้
ปีนี้พี่หลุยสี่สิบปีแล้วนะคะที่เราตามกรี๊ดเข้ามาตั้งแต่เด็กๆนะคะ หล่อหล่อเหมือนเดิม
คุณนุ่นเนี่ยบอกเอาไว้บอกว่าเราผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะมากจริงเลยนะ
ขอบคุณที่คุณเป็นสามีที่ดีที่สุด ภูมิใจในตัวสามีมาก
คนสี่คนนะฮะ
ซึ่งแฟนคลับก็เข้ามาร่วมโวยพรวันเกิดรวมไปถึงเชียร์ให้ทั้งคู่เนี่ยมีเบบีสมใจ
ตอนนี้เขามีสองแต่เขาลงรูปไว้สี่คนนะ
มันยังไงว่าอะไรล่ะเขาก็อยากมีฝาฟงฝาแฝดอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ตอนนี้กำลังเตรียมที่จะบอกข่าวดีหรือเปล่าใครจะไปรู้

ตอนนั้นอยากจะบอกใจจะขาดแต่ต้องถือเคล็ดไง
คนเราก็ต้องถือเคล็ดสามเดือนถึงจะบอกได้
แล้วเป็นไงตอนนี้ออกมาแล้วสนุกสนาน